คุณผู้ชมคะเอาจริงนะตอนนี้พูดถึงเรื่องธุรกิจพนันออนไลน์เนี่ย
มันเติบโตขึ้นแบบต่อเนื่องมากเลยเราเห็นข่าวเราอ่านข่าวเราตามข่าวเนี่ย
เราก็เห็นแต่เอ๊ะการที่มันมีธุรกิจที่มันเป็นธุรกิจพนันออนไลน์
ใครอะใครปล่อยเกียร์ว่างให้มีการทำธุรกิจเย้ยกฎหมายแบบนี้
อยากรู้เรื่องนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราไปขีดเส้นใต้
เน้นย้ำเรื่องนี้กันกับขีดเส้นใต้เมืองไทยอาจารย์สุภาพอยู่กับเราแล้ว
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณดอมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ประเทศไทยมีปัญหาเยอะครับ
สังคมไทยมีปัญหาเยอะ

ปัญหาอะไรที่ สื่อไม่
ไม่นำเสนอสังคมไม่ก่อ

ปล่อยประละเลย แต่ปัญหา

ปัญหานั้นก็จะได้รับการแก้

ไข อย่างเรื่องการพนันออน

ที่ตกเป็นธาตุการพนัน

ก็ได้แทงเมื่อไหร่ก็ได้ ทั้ง
วันทั้งคืนก็ได้ เด็ก

หมดเนื้อหมดตัวพ่อ

ลงทะเบียนก็ไม่ได้ลง พอ

มาตั้งนานแล้ว แต่ว่า ไม่

อ้างว่า

งี้ ฉะนั้นมาตอนนี้เรา

จริงเอาจัง

โดยการแก้ไข

ดีกว่าไม่มาทำอะไรสัก
อย่างดีกว่าไม่ทำทีนี้ประเด็นที่ควรจะย้อนถามกลับไปหน่อย
ก็คือว่าทำไมเรื่องนี้ถึงปล่อยปละละเลย ลองฟังบทวิเคราะห์ผมก็คิดว่า
มันควรจะต้องยอมรับความจริงว่าหนึ่ง กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
เขามีความรู้สึกว่ากระทรวงนี้ ปล่อยเกียร์ว่างหรือเปล่า
ทำไมเขาถึงคิดอย่างนั้น ลองดูข้อมูลนี้สิครับ

เพื่อเป็นการสกัดการเล่นพนันจากต้นทาง
ถ้าหากกระทรวงจะดำเนินการชงเรื่องถึงศาล แล้วเอาหลักฐานแนบพร้อม
ศาลก็จะจัดการตามร้องขอแทบทุกครั้ง
แต่ว่าปัญหามันก็คือว่า ส่วนใหญ่เนี่ยกระทรวงจะทำงานแบบใส่เกียร์ว่าง
ตำรวจร้องขอไป ก็ทำเฉย ทั้งที่เป็นหน้าที่โดยตรง
กระทรวงมีทั้งบุคลากรมีทั้งเทคโนโลยีพรั่งพร้อม
ในการทำสงครามกับเว็บการพนันพวกนี้ เออ
แล้วเขาก็บอกว่าจริงอยู่ การสั่งปิดเว็บ
มันไม่ได้ช่วยให้เว็บพนันตายในทันที
เพราะพวกนี้เนี่ยมันพร้อมจะแตกหน่อออกเว็บใหม่ตลอดเวลา
มันก็จะส่งผลกระทบกับธุรกิจการพนันอย่างมีนัยยะสำคัญ
เพราะว่าการไปโปรโมทเว็บใหม่ เพื่อจะดึงลูกค้าเก่าให้ตามมาเล่นพนันต่อเนี่ย
ต้องใช้เวลา แล้วต้องใช้เงินจำนวนมาก
ถ้าทำอย่างที่ว่านี้เนี่ยจะเป็นการเตะตัดพวกขาโจรเด็กให้ล้มลุกคลุกคลาน
คือไม่ทันการ ไม่ทันกินไม่ทันเกม
ทำงานไปตามประสา ตามประสาระบบราชการ
ฝ่ายตำรวจนั้นเนี่ยตอนนี้ก็เอาจริงเอาจัง
แต่ย้อนกลับไปฝ่ายตำรวจเองก็เคยมีปัญหามาตลอดครับ ลองฟังสิ่งที่คุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ ออกมาโพสต์สิครับ
คุณชูวิทย์บอกว่าตำรวจมีหลายหน่วยงานที่มีหน้าที่ปราบปรามเรื่องนี้ แต่กลับถูกใช้เป็นช่องทางหาเงินไปหมด
ไม่ว่าจะเป็นกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ปราบปรามไซเบอร์ พี ซี ที
ไม่ว่าจะเป็นกองบังคับการไซเบอร์ห้า คุณชูวิทย์บอกว่าบอนพนันออนไลน์เนี่ย
มันมีรายได้มหาศาลมาก มันรวยกันเป็นร้อยล้านเป็นพันล้าน
ก็เพราะมันมีรายได้มากอย่างนี้ไง เดือนเดือนหนึ่งเนี่ย
จึงมีตัวเลขเขาเรียกว่าค่าเคลียร์ ตัวเลขค่าเคลียร์เนี่ยเป็นหลักร้อยล้าน
โอ้โห แล้วบางราย ตำรวจบางรายก็ไปมีเอี่ยวมีหุ้นเสียเอง
กับบ่อนพนันออนไลน์ ผมได้ฟัง จากคุณชูวิทย์
ผมก็ได้ศึกษาหาข้อมูลของผมเหมือนกัน ผมยืนยันว่าข้อกล่าวหาของคุณชูวิทย์จริงครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจไซเบอร์บางกลุ่มบางพวก
หรือตำรวจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ หาผลประโยชน์จากบ่อนการพนันออนไลน์จริง
แล้วได้กันเป็นกรอบเป็นกรรมเอาเงินแบ่งกันเยอะแยะไปหมด
แต่เอาเถอะ ที่แล้วมาก็แล้วกันไป
วันนี้เนี่ย พอปัญหามันถูกเคลียร์หยิบขึ้นโต๊ะมาอย่างนี้
ตำรวจต้องปฏิบัติการตามล้างตามเช็ดกดดันกันไปต่อ
ก็ได้แต่หวังว่า ตำรวจจะเข้มข้นอย่างต่อเนื่อง
ต่อเนื่องร้านยายอน อย่าเป็นไฟไหม้ฟาง
ถ้าลานหย่อนเป็นไฟไหม้ฟาง เดี๋ยวมันก็กลับมาอีก
เดี๋ยวมันก็กลับมาอีก เส้นสายโยงใยกลไกมันเยอะ

แล้วขอว่า อย่ามีอาการแปลกๆให้สังคมแคลงใจ
อะไรที่เป็นอาการแปลกๆลองอ่านข้อความของคุณดิวอลิสลา
ผู้หญิงที่ออกมาเปิดเปลืองเรื่องนี้ตั้งแต่ตอนต้นเนี่ย
เมื่อวานนี้เธอก็โพสต์อีก
เธอออกมาบอกว่าคำพูดของพลตำรวจโทพักภูมิพิพัฒน์สัจพันธ์

ผู้ช่วยผู้บัญชาการสตม.
ซึ่งออกมาชื่นชมร้อยตำรวจเอกคุณากรขจรบุญถาวรหรือผู้กรองไบร์ท
ซึ่งเป็นหนึ่งในพี่น้องสี่บอ

ยกย่องว่าผู้การไบรท์เนี่ยผู้กองไบรท์เนี่ย
มีความสามารถโดดเด่นมาก
เลยต้องดึงตัวมาช่วยราชการที่สำนักงาน
คุณดิวอลิสลาก็เต้นเลยสิครับ
เธอก็โพสต์อัดผู้บัญชาการสตมว่า

ไม่รู้เลยจริงๆหรือว่าลูกน้องตัวเองไปไหน

อันนี้ตอนที่ลาไปฮ่องกงแล้วถูกขังอยู่เจ็ดวัน
แล้วก็สาธยายความโดดเด่นของผู้กองไบรท์
ในมุมมองของเธอว่า ปกติไม่เห็นจะไปทำงาน
วันวันเอาแต่เที่ยวกลางคืน
เป็นตำรวจยศแค่สารวัตร
แต่มีบอดี้การ์ดล้อมรอบ
ขับรถสปอร์ตรับส่งสาว

เห็นแต่นั่งเฝ้าผู้หญิงที่คลินิกทำหน้านี่
ล่าสุด ท่านผู้ชมคงทราบแล้วใช่ไหมครับว่า
ผู้กองไบร์ทเนี่ยถูกสั่งขังเจ็ดวัน
เพราะเดินทางไปต่างประเทศโดยไม่ได้ลา
ถูกสั่งขังเจ็ดวันเมื่อคืนนี้ครบเจ็ดวัน
ตำรวจก็ปล่อยตัวออกมา
แล้วปล่อยตัวออกมาอย่างอิสระเสรีเพราะ
ยังไม่มีหมายจับที่จะดำเนินคดีกับผู้กองไบร์ท
เมื่อยังไม่มีหมายจับก็ต้องปล่อยตัว
เมื่อยังไม่มีหมายจับจะไปห้ามเขาเดินทางไปต่างประเทศก็ไม่ได้
ชัดเจนว่าผู้กองไบร์ทไปเกี่ยวกับพี่น้อง สามสี่ คนด้วย
แล้วหนีไปต่างประเทศเข้าไปอีกคนนึง
แล้วจะทำยังไง อันนี้ก็เป็นอาการแปลก
ที่ชาวบ้านบอกว่าเฮ้ย เรื่องแบบนี้เนี่ย
มันต้องตรงไปตรงมาสิ ตำรวจอย่ามีอาการแปลก
สังคมไทยที่ผ่านมาเนี่ย เขาหลอนกันอยู่แล้ว
ว่าผู้ต้องหาที่มีเงินเยอะๆผู้ต้องหาที่ร่ำรวยมหาศาล
เจอคดีทีไรแล้วเนี่ย ตำรวจที่เกี่ยวข้อง
ตำรวจพิสูจน์ตำรวจสอบสวนออกอาการเป๋ทุกที
เป๋ทุกที อันนี้ก็เป็นภาพหลอนของสังคมไทย
ฉะนั้นเรื่องนี้ตอนนี้ก็ทำดีแล้ว
ช่วยกันลุยช่วยกันปราบปราม แต่อย่าออกอาการเป๋
ให้คนแคลงใจ เพราะอย่างที่บอกว่าถ้าสังคมไทยเชื่อว่า
ความยุติธรรมมันไม่เท่าเทียม คนจนคนทั่วไปเจอคดีอีกแบบหนึ่ง
คนรวยผู้ต้องหารวยมีเงินเยอะเจอคดี
ก็เป็นปฏิบัติกับเขาอีกแบบหนึ่ง อย่างเงี้ย สังคมมันมีปัญหาครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ที่ฝากถึงวงการตำรวจเที่ยงวันนี้ครับ